คุณผู้ชมครับอุบัติเหตุเกิดได้เสมอนะครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์กำลังจะข้ามเลน
รถป้ายแดงตรงมามองไม่เห็นชนอย่างแรง
คนขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตค่ะ
ที่คนขับรถป้ายแดงเสียใจครับ
ลงไปกราบขอเข้ามาศพครับ
ไม่มีใครอยากให้เกิดแต่ว่าเธอเพิ่งจะออกรถมา

เพราะว่ารถจักรยานยนต์พุ่งข้ามถนนไป

แล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
นี่ฮะอันนี้คือคนขับรถยนต์ที่ไปชนเธอก็เสียใจแหละครับ
ก้มกราบขอขมาศพนะเพราะว่าคนโดนชนก็เสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณศาลต้นไสอำเภอเมืองระยองครับ
เป็นรถฟอร์ดป้ายแดงทะเบียนกไก่สี่สองเก้าหกคันนี้
ทีนี้เนี่ยก็ไปชนข้างหน้าก็ยู่ยุบเข้าไปนะครับ
ทางด้านของคนขับก็คือคนเมื่อกี้คุณจันทิมาอายุสี่สิบห้าปี
ไม่ได้บาดเจ็บอะไรนะส่วนรถจักรยานยนต์ล้มอยู่
แต่ว่าคนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยฮะอายุห้าสิบสามปีเสียชีวิตนะครับ
คือนางอาลักษณ์ศรีแก้วมีบาดแผลที่ศีรษะขนาดใหญ่

นะขณะที่ทางด้านของตำรวจกู้ภัยกำลังไปตรวจสอบ
ร่างของผู้เสียชีวิตและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คุณจันทิมาที่เป็นคนขับรถฟอร์ดเมื่อสักครู่
เธอก็เสียใจแล้วครับไม่ได้อยากทำให้ใครเป็นอะไร
ก็เลยก้มกราบขอเข้ามาศพ
แล้วก็คนที่เห็นก็สลดใจเนอะ
แล้วก็รีบนำศพผู้เสียชีวิตไปส่งโรงพยาบาล
ส่วนคุณจันทิมาเองตำรวจก็สอบส่วนเพิ่มเติมนะฮะ

ทางด้านของคนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยนะฮะ

จังหวะนั้นเหมือนจะขี่ข้ามฝั่งจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง
พอถึงกลางถนนรถฟอร์ดคันนี้ขับมาพอดี
เหมือนจะเบรกไม่ทันแล้วก็พุ่งชนอย่างแรง
ทำให้ตัวคนขี่รถจักรยานยนต์ลอยตกลงมากระแทกพื้น
ศีรษะก็เป็นแผลใหญ่แล้วก็เสียชีวิตเลยนะฮะ

หลักฐานต่างโดยเฉพาะพยานและกล้องวงจรปิด
เพื่อที่จะว่ากันไปตามกฎหมาย
แล้วก็นำตัวคนขับรถฟอร์ดคันนี้ไปดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
คนขับรถเล็กอย่างรถจักรยานยนต์
จะข้ามฝั่งดูซ้ายดูขวาก่อน

คนขับรถใหญ่นะฮะก็ต้องชะลอชะลอนะฮะในพื้นที่ตรงนี้เห็นไหม

อาจจะเป็นพื้นที่ชุมชนหรือเปล่าเราไม่ทราบ
ถ้าผ่านไปย่านชุมชนชะลอหน่อย
มันจะมีคนไหมมันจะมีรถจักรยานยนต์ตัดไปตัดมาหรือเปล่า
ระวังกันทั้งสองฝ่ายเหตุการณ์ก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ